หลังจากที่ช่างได้ปักลวดลายในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นชายปกหรือทัดหูทั้งซ้ายและขวา
ทั้งส่วนทัดหูและส่วนหลังหรือส่วนปลายกระหนก
ด้วยการทากาวเสียก่อน เพราะเป็นบริเวณที่มักจะโดนเหงื่อของผู้สวม
จึงต้องเพิ่มผ้าซับในเข้าไป และในขั้นตอนสุดท้าย
คือการนำผ้าที่ปักลวดลายแล้วทั้งหมดมาประกอบกับตัวโครงหมวก
ด้วยการเย็บติดเพื่อให้ได้เป็นหมวกทรงประพาส
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน